ตำรวจได้ควบคุมตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุวางระเบิด

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาที

ก่อนนำตัวส่งสารจังหวัดนาทวีฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายอิบรอเฮมหรือว่าเยะสุงัยบารูอายุ ยี่สิบหก ปี
ชาวตำบลปิตูมุดีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
หนึ่งในสองผู้ต้องหาที่สารจังหวัดนาทวีออกหมายจับ
ในคดีรอบวางระเบิดบริเวณหน้าสถานีรถไฟจนะ
ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรจนะดำเนินคดี
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่า
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์คันที่ประกอบระเบิดมาจาก

โดยได้เปลี่ยนเสื้อผ้าขี่ไปจอดไว้ข้างรถกระบะของตำรวจ

ก่อนจะมีรถจักรยานยนต์อีกคันมารับหลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจนำผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณจุดเกิดเหตุใช้เวลาไม่ถึง๑๐นาที
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น
ก่อนนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนาทวี
ผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
คาดว่าน่าจะจับตัวได้ในเร็วนี้ครับ